คือเมื่อกี้เนี่ยที่ขอเวลาน้องๆเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ย
เนื่องจากพี่ก็เพิ่งเจอ เพิ่งเจอกับน้องๆเนี่ย ทั้งแปดคนเนี่ยวันนี้นี่เอง
แต่เมื่อวานเนี่ย ท่าน ท่านโจ๊กเนี่ยก็มาเจอผมที่สำนักงานก็ประมาณห้าทุ่มแล้วกลับ
คือในรูปคดีเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันในรายละเอียด
แต่คุยกันกว้างๆว่ามันเป็นรูปคดีอย่างไรนะครับ
แต่ก็อยากจะบอกว่า เราหนักใจไหมเราไม่ได้หนักใจ
เพราะว่าสิ่งที่ เมื่อกี้ผมก็ให้กำลังใจน้องๆเขา
ผมก็บอกว่า ปกติเนี่ยเวลาเราไปจับคนอื่นเนี่ย
เราเปิดหน้าเปิดตา แต่ตอนนี้เราถูกกล่าวหา
แล้วเรามาปิดหน้าปิดตาก้มหน้าก้มตาเนี่ย
ผมว่ามันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่ใช่ชาติตำรวจ
น้องเปิดหน้าเลยทุกคนเปิดหน้าหมด แล้วทุกคนสู้หมด
โดยมีทีมกฎหมาย ทนายอนันต์ชัยชัยเดชเนี่ย
เป็น เป็นทีมในการดำเนินคดีทั้งคดีส่วน ของแพ่งอาญาละเมิด
อาญาทุจริตนะครับหรืออาจจะมีศาลปกครองเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้เราจะดูเป็นเรื่องๆผมถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ใครจะเป็นอะไรผมไม่ได้สนใจผมสนใจอยู่อย่างเดียวคือถูกหรือผิด
ถูกหรือผิดเมื่อกี้ผมถามน้องเขาบอกว่าเขา ไม่ผิด
ผมก็เลยอยากจะยกตัวอย่างว่า คุณมินนี่เนี่ย
เขาบอกว่าเขากล่าวหาว่าคุณมินนี่เนี่ยเป็น เจ้าแม่พนันออนไลน์
การพนันออนไลน์ใช่ไหมครับ ในการเป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์เนี่ย
ถามว่าตำรวจเขารู้ไหม เขาอาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้ นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องมาบอกผม แต่ถ้าบอกไม่รู้
แล้วผมได้เงินมาเนี่ยผมเอาเงินเนี่ย ไปจ่ายให้พ่อค้าแม่ค้า
ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวผัด หรือไปจ่ายในห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ตำรวจจะต้องไปตามเช็คตามไล่ตามบิน ไปหาพ่อค้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอครับ
ผมว่าไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่เปิดเผยต่อสาธารณชนทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความลับของราชการทั้งนั้น
เพราะว่าข้อมูลที่คุณดูดมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สอทเขาเป็นคนดูดมา
แล้วคุณเอาข้อมูลนี้ไปให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาเผยแผ่ มาเผยแพร่
ให้สื่อมวลชนเนี่ยได้อย่างไร วันนี้ผมก็ออกรายการโหนกระแส ใช่ไหมครับ
มันมันได้อย่างไร คุณแถลงเป็นฉากฉากฉากโดยขณะที่ตำรวจก็เงียบกิ๊บ
ผมก็เลยว่าเขาเป็นสตชเขาเป็นโฆษกสตชเหรอครับ
ถ้าเป็นโฆษกจะได้รู้ไงนะครับเพราะฉะนั้น
ชุดพนักงานสอบสวนสอชทั้งหมด คุณเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน
ไม่มีมวยล้มต้มคนดู เอาคือเอานะครับ ก็คือเราหลังพิงเชือก
กูสู้แหลกเลยนะครับแต่ไม่ได้สู้แต่หัวชนฝานะครับ
เราสู้แบบผู้มีปัญญาชน น้องก็ทำความดีมาเยอะแยะ
พวกคุณไม่เคยคิดที่จะสรรเสริญเยินยอเขาเลยเหรอ
แต่พอทีเดียวเนี่ยโอ้โห คุณเอาเขาตายเลยนะ เดี๋ยวเขาตายเลย
แล้วผมอยากจะฝากเตือนนะฮะฝากเตือนในคนที่มาเผยแผ่เนี่ย
คุณระวังตัวไว้ให้ดี ผมเอาตายนะ คุณดูผมนี่
ผมฟังทำมากี่คดี ดูซะก่อนแล้วผมเป็นทนายของใครมาก่อน
แล้วผมทำคดีฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยมาเป็นร้อยแล้วมึง
ฟ้องจนชำนาญและเชี่ยวชาญอะ นะครับผมก็เลยอยากจะบอก
ตำรวจสอทด้วยความเคารพอย่างสูงนะ
ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ
เมื่อไหร่คุณนำสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกต้องอะ
แล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มีพูดเล่นนะครับ

ผมบอกว่ายังไงก็สื่อมวลชนก็อยากได้ภาพนี้
เป็นภาพประวัติศาสตร์ ผมจะนำความจริงให้ปรากฏ
ถ้าน้องคนไหนผิดเขาก็ต้องยอมรับผิด
แต่ถ้าน้องคนไหนไม่ผิดเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ไอ้การย้ายเป็นเรื่องปกติธรรมดา
โอ้ยท่านเสรีตอนที่ถูกสมัคร เอ่อไปอยู่สำนักนายกนะ
ไม่พอโดนดำเนินคดีเป็นสิบกว่าคดีนะครับ
เสร็จแล้วก็โดนปลดโดนปลดเสร็จก็ต้องคืนตำแหน่งให้ท่าน
เพราะท่านไม่ผิด ผมเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดอะ
ผมเป็นคนทำคดีให้ท่านเกือบทั้งหมดอะ
ไอ้เนี่ยกระจอกมากคดีของเอ่อท่าน
แม่โจ๊กอัคนี
ไม่ใช่โจ๊กผมไม่เอาโจ๊กหวานเจี๊ยบโจ๊กอัคนี
มันไม่มันไม่หมูอย่างที่คิดที่ที่ท่านโจ๊กอัคนีบอก
มันไม่หมูอย่างที่ท่านคิดนะครับเพราะว่าเราเรา
ผมลืมบอกไปพ่อเป็นนักมวย พ่อผมชื่อสุริยาสิงห์พยัคฆ์
เพราะฉะนั้น ผมต่อยมวยเป็นนะครับผมไม่นั่นหรอก

โอเคต่อเลย พี่โจครับอ่าเมื่อสักครู่ได้ไปพูดคุยกับลูกน้องเป็น ยังไงบ้างครับครับ
อย่างนี้เมื่อกี้ผมผมคุยทุกอย่างแล้วแต่ว่าอย่างนี้
คือเมื่อกี้ก็คุยกันหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ให้ทนายชัยไปผู้ดำเนินการทั้งหมดนะครับนะ
อะเดี๋ยวผมจะบอกให้ท่านท่านบอกท่านอย่างนี้ว่า
เมื่อกี้ถามน้องเขาว่าคุณรู้จักกับมินนี่เขาบอกรู้จัก
ตามตามนั้นแหละแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามินนี่เนี่ย
ไปทำธุรกิจออนไลน์หรือไม่เพราะว่าเอ่อ
คุณมินนี่เนี่ยเขาก็มีธุรกิจของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาว่าเขาจะไปทำธุรกิจอะไร
เราก็ไม่ทราบนั่นคือประเด็นและพอยต์ของเรื่องนี้ทั้งหมด
ที่เขารับเงินมาคุณรู้หรือเปล่าว่าเงินนั้นน่ะ
เป็นเงินที่ได้จากการกระทำความผิดกฎหมาย
ถ้าเขาบอกไม่รู้มันก็จบนะครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ยอีกสองสามปี

ยัง อ่าอันนี้อันนี้เขารู้จักคนอื่นเขาไม่รู้จัก มีผมคนเดียวรู้จัก

คนนี้ได้เงินมาจากมินนี่

แล้วแล้วรูปรูปรูปถ่าย

น้องน้องบอกลูกรูปถ่าย
ว่า บางครั้งก็เป็นภาพถ่ายคู่กัน

ภาพที่ที่คนรู้จักกันถ่ายเขาก็ชอบ
ถ่ายรูปขอถ่ายนั่งบ้างนั่งใกล้

ถ้าผมโอนไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นบางคนสนิทกับผมอย่างเงี้ย

จริงเนี่ยเรื่องนี้ผมต้องรับแล้วผมต้องแก้เองนะครับ
อย่างตอนนี้มีพื้นที่ให้พี่หนึ่งได้ได้ได้เรียกร้องขอความเป็นธรรม อย่างยังไงบ้างอ๋อก็มี
ผมก็เดี๋ยวมอบหมายให้ท่านทนายชัยดำเนินการทั้งหมดครับ

ครับ มีความกังวลตอนนี้เป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าได้ติดต่อมินนี่หลังจากเกิดเรื่องไหม
ไม่มีครับยังไม่ได้คุยกันเลยครับตั้งแต่เขาถูกจับก็ไม่ได้คุยกันเลยครับ

ถูกจับเขาถูกจับเขาก็โทรหาผมครั้งเดียวนะเป็นต้นเหตุ

โทรหาว่าถูกจับผมก็บอกว่าที่ไหนจับก็ไปไปประกันตัว
ผมจะไม่มีอำนาจอะไรหรอกครับ เพราะว่าผมไม่ติดต่อใครให้เขาหานะครับ หรือว่าถูกครับ ประกันชั้นประกัน ชั้นชั้น สอบสวน ประกันตัวมาอยู่ที่ศาล เราไป เราไปทำศาลไม่ได้หรอกอยู่ที่ศาล
ก็ไปถามผู้กำกับโรงพักว่าผมได้โทรไปหาท่านไหม นะครับ เพราะ อำนาจประกัน เป็นของท่าน อ่าอ่าครับพี่หนึ่งรู้จักกับมินนี่มานานแล้วคบหากันมานานไหมคะพี่

ปีมาถึงเนี่ยเจอกันไม่กี่ครั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าเดี๋ยวให้เขามาตอบดีกว่าผมพูดไปเนี่ย ผม อ่า

เพราะว่า ผมรู้จักกับแม่เขาผมเป็นผู้กำกับเมืองเลยเนี่ยปีหกสาม
แม่เขาเป็นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น เป็นกตตลโรงพัก
ผมก็ไปเจอเขาในงานเลี้ยงสองครั้งนะครับจากนั้นผมก็ย้ายมาขอนแก่น
ปีก็ไม่เคยติดต่อกันเลย ไปดูไปตรวจสอบได้

รูปที่เผยแพร่ออกมาคือเป็นที่ที่นี่หรือว่าที่ที่ อ่าเป็น
เป็นปีนี้ฮะปีนี้ที่ผ่านมาจริงๆก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
ก็รูปถ่ายเนี่ยก็ท่านสังเกตดู ร้านอาหารบ้างนะครับ
งานเลี้ยงบ้างบางงานผมก็ไม่ได้ไปนะครับ
ที่เขาไปที่เอามาออกนะฮะผมก็ไม่ได้ไปนะครับ
แล้วก็รูปที่อยู่ในใน อริบทต่างๆนะครับท่านก็ดูว่า
มันบางครั้งเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะใช่ไหมครับพูดถึงอะ
ก็มีคนขอถ่ายรูปขอถ่ายอะไรเนี่ยมันก็เรื่องปกติ
แต่น้องเขาผมไม่ได้ปฏิเสธความรู้จักหรือว่าความความ
สนิทสนมกันนะครับ พี่หนึ่งมองยังไงคะว่าตอนนี้เอาเรื่องของมินนี่ในเรื่องส่วนตัว
ออกมาเปิดต่อสาธารณชน แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงธนาธร ก็ก็
นี่แหละครับผมว่าในเรื่องการดำเนินคดีพยานฐานก็ว่าไป
สิ่งไหนเป็นความผิดผมจะมอบให้ทนายความดำเนินการทุกเรื่องครับ
ก็เสียหายไปแล้วฮะถูกไหมครับผมก็ไม่เคยออกมาตอบโต้เลยเลยแต่นี่มันเกินไปนะครับ ไม่ครับ รองหนึ่งเสียกำลังใจไหมครับเรา ทำคดี

นอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาครับว่าไปตามกระบวนการครับ
ขออนุญาตถามโดยรวมนิดนึงค่ะหลังจากมีรายชื่อถูกเด้งไปสบกตรแล้ว
ลังใจทุกคนยังดีอยู่ ไม่มีครับผมเป็นตำรวจนะครับผู้ใต้

มียอดเงินมาแค่นี้ผมได้เป็นเจ้าของได้ยังไง
เว็บพนันว่าผมเป็นผู้สั่งการเว็บพนันมียอดเงินมาแค่

ถามเขาดูได้บัญชีผมมีบัญชีเดียวในในชีวิตผมเนี่ย

ที่มันมีข้อมูลเปิดเผยแชทไลน์ออกครับ
ที่มีส่งบัญชีม้าไปแล้วก็ห้าแสนบาท

สำนวนการสอบสวน หมายถึงพี่ๆทุกๆคน

เขาเดือดร้อนเพราะผม บางทีก็ทำงานร่วมกันกับผมแต่ละ คนอะ
เออ เงินผมไปเข้าอีกคนนึงอีกคนนึงจ่ายไปให้อีกคนอีกคนอีกคนเนี่ย

ขอโทษพี่ ไม่ไม่ไม่ พี่น้องเกียรติมีอะไรจะพูดนิดนึงไหมเห็นหน้าดูเครียดมากเลย เขาเดือดร้อนเพราะว่าสนิทกับผมนะอันเนี้ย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

เวลาเวลาในเรื่องพฤติการไปบอกว่าผมเป็นตำรวจ

ตอนนี้ศาลสั่งศาลสั่งไต่สวนกรณี ละเมิด
ไต่สวนที่ไปยื่นเมื่อวันซืนเนี่ยครับ

ดูว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ดูแล้วกันไม่มีมวยล้ม

ผมไม่มีความเห็นอะไรครับนะครับเป็นเรื่องที่ผู้บัญชาท่านพิจารณา

ท่านเป็นผบก็ต้องยินดีนะครับนะ

ถามมาเลยเนี่ยถามมาอยู่ตัวจนเป็นเป็นเยอะ เออถามเลยถามเลยก็ถามถามเลย ทุกอย่าง

ยุ่งเกี่ยวกับการพนันไหมคะพี่ ไม่ครับไม่

ผมเป็นตำรวจผมไม่เล่นการพนันอยู่แล้วครับ

หรือหยิบยืมเงิน

เพราะว่ามันเกี่ยวกับสาระสำคัญในสำนวนคดีนะครับนะ

เพราะว่ามันจะอยู่ในการสู้คดีนะครับผมนะครับ